จากสาวสวยขวัญอุสามณีมาต่อกันที่สาวคนนี้
คือหุ่นดีมากเอวสับมากนะคะ

ที่จะไปรู้ว่าเคล็ดลับเขาทำอะไรทำไมเอวถึงเล็กแบบนี้เนี่ย
แวะที่เรื่องความร้อนฉ่าของชุดนี้เลย

ดาเมดแรงมากแซ่บไม่ไหวแล้ว
สีดำมีดีเทลอวดเนื้อหนัง
ซี่ยั่วยวนใจเหลือเกินคือมันสวยมากอะ
ด้วยความที่มันมีเส้นสายผ้าตรงหน้าอก

คิดนะว่าถ้าเราใส่เนี่ยอีสายมันต้องขาด
ไม่ใช่อะไรเราใส่เนื้อมันจะปูดออกมาตามสายนะ
แต่ถ้าเป็นฉันไม่ใช่อะไรนะมันใส่ตรงไหนใส่ยังไง
ใช้เวลาใส่นานกว่าคนอื่นเขาแน่นะคะ

ก่อนหน้านี้ทำเอานุ่มใจทลายมาแล้วดูสิ
ผ้าซาตินพริ้วโดนลมพัดแนบไปกับหุ่นบาง
ถ้าเป็นเราอะคิดจินตนาการเป็นเราพอ

ตอน ใช่ไหม ใช่ไหมถ้าเป็นเราตรงคลื่นน้ำทะเลนั้นเบี้ยวแล้วนะคะ ไม่แอปแล้ว นะคะ โอ้ โห

แต่น้องใหม่เอาอยู่ไม่ต้องตรงไม่ต้องตบนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
และมาที่หุ่นสับของน้องใหม่นี่ก็คือ
การออกกำลังกายค่ะคุณผู้ชมเคล็ดลับของนางคืออะไร

ล่าสุดนางชวนพี่กล้าวน้ำพาผู้จัดการส่วนตัวมาเอ็กซ์ไซส์ไป พร้อม กัน อ้าวไป ชมคลิปกันเลยค่ะ ดิฉันชอบ คลิปนี้ มากเออ เออ เออเออ เออเออ เออ เล่าก่อน พลอยคลิป นี้มาจากที่ไหน เออ เออ เออ เออ เออ เออหยุดก่อนที่เรา
จะเล่นกันแบบนี้ เราต้องโหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะคะ เพราะว่าที่เขาเล่นกันอยู่เนี่ยมันเป็น แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งที่เขาฮิต กันมากเลยนะคุณผู้ชมเหมือนได้ออกกำลังกายไปด้วย แต่ใช้แอปนี้แล้วจะหุ่นดีแบบน้องใหม่หรือเปล่าดิฉันบอกเลย ว่าไม่การันตีนะคุณผู้ชม คือถ้าอยากจะ หุ่นดีต้องออกกำลังกายจริงจังเออเออ ค่ะ อืม เออ ค่ะ เออ ค่ะเออนะคะ